ทราบถึงการตัดสินใจในเรื่องของการบินไทยนะครับ
มันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากนะครับ
แต่ทั้งนี้ก็เป็นการตัดสินใจที่ผมรู้ว่า
เราจะช่วยกันรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนทุกคนได้อย่างไรนะครับ
ในส่วนของปัญหาในเรื่องนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้วนะครับ
ในเรื่องของการที่มีหนี้สินต่างๆมากพอสมควรในขณะนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นมันมีอยู่สามทางเลือกด้วยกัน
คือหาเงินให้การบินไทย ดำเนินการต่อไปนะครับ
อันที่สองคือปล่อยให้เข้าสู่สถานการณ์ล้มละลาย
และสามเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูของศาล นะครับ
ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาการฟื้นฟูไม่ได้
ประสิทธิภาพมากนัก เพราะมีข้อกฎหมายอยู่หลายประการด้วยกัน
เพราะยิ่งพรบแรงงานและพรบรัฐวิสาหกิจนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จำเป็นที่ต้องหามาตรการที่เหมาะสม
และเราได้มีการพิจารณาร่วมกันในคอรนและคอรมอแล้ว
พวกเราทุกคนตัดสินใจว่าเราจะเลือกหนทางแบบที่สามนะครับ

และจะต้องมีขั้นตอนในการดำเนินการอีกหลายขั้นตอนต่อไป
เพื่อจะแก้ปัญหาภายในขององค์กรนะครับ
และในเรื่องของการ เอ่อประกอบการต่อไปนะครับ
เพื่อให้ฟื้นฟูขึ้นมาอย่างที่พวกเราทุกคนวาดหวังไว้นะครับ
ผมอยากให้พวกเราทุกคนได้กลับไปคิดดูว่า
เรามีการบินไทยเพื่ออะไรนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา
แล้วการบินไทยควรจะเป็นองค์กร ที่จะช่วยช่างสร้างชื่อเสียง
และรายได้ให้กับคนไทยและมีความสามารถในการแข่งขัน
มีความเข้มแข็งในตัวเองได้อย่างไรนะครับ
อันนี้คือ คือพื้นฐานของการตัดสินใจของผม
และนำสู่การพิจารณาครม.ในวันนี้นะครับ
วันนี้ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องกล้า
ที่จะเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟู โดยการยื่นขอเข้ากระบวนการต่อศาลนะครับ
ได้มีการหารือกันอย่างรัดกุมนะครับ
ในรายละเอียดต่างๆทั้งหมดนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่ประเทศไทย
และทั้งโลกกำลังเผชิญวิกฤตนะครับ
รายได้ของทุกคนกำลังหายไป กับหายนะจากโควิดนะครับ
เราก็จำเป็นต้องรักษาเงินตราของประเทศไทยเอาไว้
เพื่อใช้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในช่วงเวลาข้างหน้าต่อจากนี้
ในการช่วยเหลือทั้งเกษตรกรที่กำลังตกทุกข์ได้ยาก
หรือช่วยเหลือคนที่หาเช้ากินค่ำผู้ประกอบอาชีพอิสระ
หรือประชาชนทั่วไปที่ทำงานหนักอยู่ในขณะนี้นะครับ

รัฐบาลต้องมองอย่าง อย่าง รัฐอย่างรอบคอบนะครับ
ในทุกมิติดังกล่าวที่ผมว่ามาแล้ว
วันนี้ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ในจุดที่เราสามารถควบคุม
วิกฤตทางด้านสุขภาพได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว
เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศนะครับ
แต่ปัญหาโควิดนั้นผมกราบเรียนว่าจะยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้
เพราะปัญหาที่หนักยิ่งกว่านั้นที่รัฐบาลกำลังหาหนทางปฏิบัติ
ในการแก้ปัญหาดังกล่าว
ก็คือปัญหาเรื่องการทำหากินการหารายได้เลี้ยงปากท้องของประชาชน
ที่ทุกคนในประเทศไทยล้วนได้รับผลกระทบทั้งสิ้น
และยังไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ถึงจะสามารถกลับมาทำมาหากิน
สร้างรายได้ในเหมือนปกติอย่างเคย
นี่คือวิกฤตทางเศรษฐกิจที่จะทวีความรุนแรงมากขึ้นในอนาคตนะครับ
เราจำเป็นต้องพิจารณาให้ถี่ถ้วนในการใช้จ่ายงบประมาณ
อีกเป็นจำนวนมากหลังจากช่วงวิกฤตโควิด
ต่อจากนั้นก็เพื่อจะให้ประชาชนอยู่รอดได้

ทุกอย่างกลับมาสู่ภาวะปกตินะครับและมีการสร้างเศรษฐกิจของประเทศให้กลับคืนมา
และเข้มแข็งในระยะต่อไปนะครับ เราต้องต้องมองทุกมิตินะครับ
ซึ่งมันอาจจะทำให้พนักงานมากกว่า สองหมื่น คนต้องถูกลอยแพ
พวกเราทุกคนคงไม่อยากเกิดเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้นนะครับ คงไม่อยากเห็นนะครับ
เพราะฉะนั้นรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนในการดำเนินการดังกล่าวอย่างเต็มที่
เพื่อจะให้สามารถดำเนินการต่อไปได้กิจกรรมต่อไปได้นะครับแม้จะไม่ได้รับเงินจากรัฐบาล
ก็จะจึงขออนุญาตให้การบินไทยเข้าไปอยู่ในภายใต้การคุ้มครองของศาล
และเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูภายใต้คำสั่งของศาล
ซึ่งศาลก็จะมีการพิจารณาแต่งตั้งมืออาชีพ เข้ามาบริหารจัดการการฟื้นฟูการบินไทยนะครับ
ผมเองแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนก็คงคาดหวังเช่นเดียวกัน ว่าเมื่อมีมืออาชีพเข้ามาช่วยบริหารจัดการแล้ว
การบินไทยจะสามารถกลับมาเป็นสายการบินแห่งชาติที่คนไทยเคยภาคภูมิใจ
และกลับมาเป็นองค์กรที่ช่วยสร้างความรุ่งเรืองให้กับประเทศไทยได้นะครับ
ด้วยวิธีการเช่นนี้เป็นวิธีการเดียวนะครับ ที่การบินไทยนั้นจะยังคงสามารถประกอบกิจการดำเนินการต่อได้
พนักงานการบินไทยก็จะมีงานทำต่อไปนะ
เดียวกันการปรับโครงสร้างของการบินไทยในหลายๆอย่างนั้นก็ควรจะทำสำเร็จมาตั้งนานแล้ว
ณะนี้นะครับ นั่นคือการตัดสินใจของผม และเป็นทิศทางที่รัฐบาลจะยึดมั่นปฏิบัติกับกรณีของการบินไทย ส่วนรายละเอียดต่างๆนั้นนั้นก็จะเป็นไปตามที่ศาลกำหนดนะครับ แล้วคาดว่าจะแจ้งให้ทุกท่านทราบในโอกาสต่อไปนะครับ ผมก็ให้ทางกระทรวงคมนาคม และหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้มีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ การบินไทยนั้นเราถือว่าเป็นทูตที่ดีนะ

ตัดสินใจของผมและคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ